ช่วงนี้แหมกระแสการรีวิวสินค้า
ใครจะให้รับรีวิวอะไรเนี่ยต้องเช็คดี

เห็นว่าก็มีชื่อมีเสียงไปกับเขาด้วยเหมือนกัน

เคนภูมิและเอสเตอร์สุปีรีลานะคะ
ออกมาเปิดเผยว่าได้ตรวจสอบสินค้าดีแล้วก่อนรีวิว

ค่ะเขาก็ได้รับผลกระทบได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่อย่างใดจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ

เราก็ได้ใช้เราก็ได้ลองครับผม

อาจจะเป็นความผิดพลาดที่เราไม่มีความรู้มากพอ
ในเรื่องของออยในเรื่องของอะไรด้วย

อย่างที่พี่เคนบอกเราเห็นตามสื่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งการันตีว่าแบรนด์นี้น่าจะโอเค

ซึ่งเราต้องขอโทษถ้าใครที่แบบดูรีวิวเรา
แล้วได้ซื้อตามหรือว่าได้ใช้ตามอะไรอย่างนี้
เป็นความผิดพลาดของเราที่เราไม่ได้ไต่ตองอย่างละเอียด
คือรู้สึกผิดมากที่ถ้าใครที่แบบดูของเราแล้วก็ไปซื้อตามไปใช้ตาม
เราจะรู้สึกแย่มากค่ะ ค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะคะ หลายคนเห็นแบบว่างานอะไรคะพี่แจ๊กกะลีนทำไมไม่มีณเดชน์ญาญ่าเรามีค่ะ แต่เราเอาไว้ให้ดูช่วงเย็นนะคะ
แรงงานจะได้ไปดูกันช่วงเย็นพี่องค์พี่องค์พี่แอนเพียบเลยค่ะ